เอาล่ะคุณผู้ชมแต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ต้องตรวจสอบกันตลอดเวลาก็ว่าได้
นั่นก็คือเรื่องของสภาพอากาศโดยเฉพาะฝนที่คาดว่าน่าจะตกหนักตั้งแต่วันเสาร์ก็คือเมื่อวานนี้
จนถึงสัปดาห์หน้าถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญ
ต่อจากนี้ลักษณะฝนที่ตกลงมาเป็นอย่างไรมากน้อยแค่ไหนคงต้องถามคุณคุปตนันค่ะ
สวัสดีทั้งสามท่านนะครับแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
แน่นอนสถานการณ์ฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับถือว่าเป็นช่วงที่หลายคนก็บอกนะครับว่า
คงจะต้องเฝ้าจับตาเพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าฝนเนี่ยจะเยอะกว่าสัปดาห์ที่แล้วแน่นอน

ก่อนที่เราจะไปคาดการณ์สถานการณ์ฝนกันเนี่ยนะครับ
ในช่วงที่ผ่านมาเราได้ยินชื่อชื่อหนึ่ง
เขามีการวางแผนว่าจะมาช่วยเด็กออกจากถ้ำ
หลายคนได้ยินค่ะเอ๊ะทำไมต้องได้ยินชื่อนี้แล้วทำไมต้องดีอกดีใจ
ทำไมต้องให้ความสำคัญกับบุคคลคนนี้
ต้องบอกว่าบุคคลบุคคลนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นบุคคลที่เขามีนวัตกรรมที่เรียกได้ว่าแบบโอ้โหล้ำมาก
หนึ่งนวัตกรรมที่เดี๋ยวผมจะให้ดูในคลิปนี้
เป็นคลิปที่เขาสร้างจรวดอันหนึ่ง
ปกติจรวดเนี่ยเวลาเขาปล่อยขึ้นบนฟ้านะครับก็จะลอยขึ้นแล้วก็หายไปเลยถูกไหมฮะแต่

หลังจากที่ปล่อยขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับความพิเศษของจรวดของเขาก็คือ
เป็นจรวดที่สามารถที่จะย้อนกลับมาที่เดิมได้
หมายความว่าขึ้นไปแล้วแล้วก็ลงมาที่เดิมได้
แล้วก็เป็นบุคคลที่เขาวางแผนไว้ว่าในภายใน ยี่สิบ ปีเนี่ย
เขาจะพาคนบนโลกไปอยู่บนดาวอังคาร
ดังนั้นเนี่ย ตอนนี้ก็มีการ คิดไปต่างนานานะครับว่าเขาน่าจะมีเทคโนโลยีที่ดีแล้วก็ทันสมัย
ที่จะสามารถที่จะเอาน้องออกมาได้อย่างปลอดภัย
ที่เราอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้

หลังจากนี้เขาจะมีบทบาทช่วยน้องออกจากถ้ำได้มากน้อยแค่ไหน
น่าจับตานะมันต้องมีนวัตกรรมที่แบบว่าล้ำสมัย
ก็คือธุรกิจของเขาเกี่ยวข้องกับการขนส่งทางด้านอวกาศ

เพราะฉะนั้นแล้วเขาบอกว่าเขามีเทคโนโลยีที่
ถ้าติดต่อมาเขาก็พร้อมที่จะช่วย
อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เด็กออกมาแบบไม่ต้องดำน้ำก็ได้นะ
ก็ลุ้นกันแต่ว่าสิ่งที่เราจะมาลุ้นต่อไปก็คือสภาพอากาศ
ก่อนหน้านี้มีพายุที่มีชื่อว่าพระพิรุณ
ตอนนี้มีพายุอีกลูกหนึ่งนะครับเป็นพายุที่มีชื่อว่ามาเรีย
พายุลูกนี้แรงกว่าพายุพระพิรุณ
พายุพระพิรุณแรงสูงสุดเป็นไต้ฝุ่นระดับที่หนึ่งตอนใกล้ขึ้นฝั่งแล้ว
แต่มาเรียตอนนี้เนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เป็นไต้ฝุ่นระดับที่ห้านะครับ

แล้วมีการคาดการณ์ว่าจะเป็นระดับที่สี่ระดับที่ห้าไปเรื่อย
กว่าจะขึ้นฝั่งช่วงวันพุธ
สิ่งที่น่าจับตาก็คือหลังจากวันพรุ่งนี้
พายุลูกนี้จะมีแรงดูดมากขึ้น
ไปดูดเอาฝนจากจีนลงมาสู่ประเทศไทยตอนบน
ก็คือแถว เชียงรายแล้วก็อีสานตอนบน
ส่วนฝนอีกกลุ่มหนึ่งที่จะเข้ามามีบทบาท
ก็คือกลุ่มฝนที่ตอนนี้ไปออกันอยู่แถวบริเวณพม่า
จะสังเกตว่ามีการเอากระแสลมดูดเข้าสู่จุดศูนย์กลาง
นี่ก็จะเป็นลักษณะของฝนที่มาเป็นหางของพายุนี่เลย
ก็จะเอาฝนจากบริเวณอ่าวเบงกอพัดเข้ามาปกคลุม
นี่แหละครับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องจับตามอง
ซึ่งตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปพายุลูกนี้ก็จะมีบทบาทมากยิ่งขึ้น

สถานการณ์ฝนตอนนี้นี่คือที่บริเวณทางตอนบนนะครับ

มีกลุ่มฝนค่อยเคลื่อนมาเล็กน้อยนะครับ
กลุ่มในบริเวณพื้นที่ทางตอนบน
ฝนส่วนใหญ่เนี่ยยังคงอยู่ด้านบนอยู่นะครับ
ฝนวันนี้ยังไม่ได้เป็นฝนที่ เซตใหญ่ที่จะเข้ามามีบทบาทต่อพื้นที่จังหวัดเชียงราย

แต่ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะถือว่าเป็นฝนหนักแล้วนะครับ
ดังนั้นวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งวันที่ถ้าหากทำกิจกรรมต่างได้สำเร็จก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ฝนหลักวันนี้อาจจะไปหนักหน่อยแถวบริเวณอีสานตอนบนนะครับ
อยู่บริเวณดังกล่าวก็ระวังกันด้วย
นี่คือการคาดการณ์ฝนช่วงเก้าโมงก็ยังไม่มีอะไรมาก
ส่วนใหญ่ยังอยู่ตอนบนอยู่ช่วงตั้งแต่เที่ยงไปต้นไป
ฝนด้านบนจะค่อยเคลื่อนที่ลงมานะครับ
รวมกันอยู่กับฝนที่ก่อตัวในบริเวณอีสานนะครับ
ก็จะพบว่ามีกลุ่มฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

ซึ่งถ้าหากดูปริมาณน้ำฝน

ไม่เยอะมากเมื่อเทียบกับวันสองวันที่ผ่านมา

หลังจากนี้เนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ

ยังไม่ผิดแปลกไปจากเมื่อวานมาก

เริ่มต้นจริงจะเป็นวันพรุ่งนี้

แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็เริ่มฟ้าอึมครึมแล้ว
เหมือนช่วงวันก่อนที่จะเจอฝน
ช่วงนี้นี่คือสถานการณ์ฝนที่จังหวัดเชียงราย

ดูกันหน่อยนะครับภาพรวมสภาพอากาศ
ความชื้นตอนนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะทีเดียวที่จะสามารถกลั่นตัว
เป็นฝนกันได้นะครับความเร็วลมตอนนี้ สามจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็ไม่เร็วเท่าไหร่นะครับเมฆตอนนี้มีเมฆเต็มท้องฟ้านะครับ
จากการตรวจสอบก็พบว่าจากเมฆเนี่ยนะครับ
ทำให้ทัศนวิสัยในวันนี้อยู่ที่ประมาณสิบสองกิโลเมตรนะครับ
ที่สำคัญครับเรื่องของฝนวันนี้โอกาสการเกิดฝนเนี่ยนะครับ
ก็อยู่ที่ประมาณเท่ากับครั้งที่แล้วนะครับร้อยละสี่สิบ
ของพื้นที่อุณหภูมิครับก็ยังคงเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนกันนะครับ
อุณหภูมิระหว่างช่วงกลางวันกับช่วงกลางคืนค่อนข้างต่างกันเยอะ

ดังนั้นนั่นก็หมายความวันนี้ถ้าหากช่วยได้สถานการณ์ฝนก็ถือว่ายังคงเป็นใจอยู่นะครับ
สำหรับปริมาณฝนปริมาณน้ำที่จะเข้าไปเติมเต็มในถ้ำ
อย่างที่บอกแล้วครับว่าพรุ่งนี้ต้องเพิ่มความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ

จากตอนบนแล้วเดี๋ยวตอนล่างภาคใต้ก็ต้องน่าเป็นห่วงเช่นเดียวกัน

ถูกต้องเดี๋ยวกลับมาตรวจสอบกันใหม่อีกช่วงหนึ่ง

ขอบคุณด้วยฮะคุณคุปตนันนะครับ